แบบทางห้างให้ไปเคลียร์สินค้านะคะเพราะว่าออกออกออก

ไว้เขียนเอาไว้ก็งงเอ๊ะใครมา
เขียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เอามาอ่านอ่านก็
ค่าน้ำจ่ายไว้ห้าร้อยบาทนะครับจากเจ้า

ยิ้มแล้วก็ แบบงงค่ะ
ในสถานการณ์ที่แบบว่ามันแบบน่ากลัวอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยแบบว่าเรียกเรียกแบบน้องมาดูอะไรอย่างนี้ค่ะ
ว่าน้องเนี่ยแบบน่ารักมากเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือแบบว่าเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะเพราะว่าวันนั้นเราขายพวกแบบ
กล้วยตากไงคะคือเราเราเราเซอร์ไพรส์ตั้งแต่ที่มีคลิปออกมาว่า
กล้วยตากเราก็จำได้ว่าเฮ้ยกล้วยตากเราเพราะว่ามีเราคนเดียวที่ขายตรงงานนั้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะแล้วเราก็ดีใจที่แบบว่าเขากินอะเพราะว่าแบบเหมือนแบบ
เจ้าเจ้าหน้าที่ได้ทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะแล้วพอยิ่งมาเจออย่างนี้อีก
ก็ยิ่งแบบดีใจไปใหญ่ค่ะดีใจแบบประทับใจมากก็เลยแบบ
เราก็อยากจะบอกเจ้าหน้าที่ว่าเงินเนี่ยเราได้รับแล้วนะ
แล้วก็พรุ่งนี้เราจะเอาไปทำโรงทานด้วยกันตอนเช้าอะค่ะ
ใส่บาตรทำโรงทานด้วยกันเพราะพรุ่งนี้ก็จะทำโรงทานแบบว่า
น้ำด้วยน้ำแล้วก็กล้วยกล้วยปิ้ง
นอกจากร้านพี่กับร้านพี่กันพี่หยงแล้ว มีร้านอื่นที่มีตังวางแบบนี้ ค่ะ ก็
ที่ที่ที่เห็นชัดร้านหยงนี่เพราะเพราะว่าร้านร้านติดกันนะคะ
แต่ว่ามีน้ำมีน้องร้านโกโก้ค่ะเห็นว่ามีเงินวางไว้หนึ่งร้อยบาท
อย่างนั้นนะคะ ค่ะ ไม่มีค่ะมีเขียนอยู่คนเดียวอะค่ะ มีการเขียนแบบแบบของคุณพี่ไหมครับ จานนี่เป็น
อันนี้จานนี้พอดีพี่ไปก่อนก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นะคะ
พี่ไปซื้อส้มตำข้างบนชั้นสี่อะค่ะมาทานแล้วเขาก็ให้จานมา
ให้ให้จานมานะคะสองใบคือเราเปิดกินไปอันหนึ่งอันหนึ่งแล้วก็
ใบใบนี้ยังไม่ได้ใช้อะค่ะใบนี้ยังไม่ได้ใช้ครั้งแรกเข้าใจว่าแบบ
เป็นแบบเขาเขียนลงมาจากจากข้างบนที่ติดมาอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่พอมาอ่านเปิดเจอเงินถึงได้รู้ว่าไม่ใช่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ แบบประทับใจมากค่ะ จะเอาเงินตรงนี้ค่ะเอาเงินเนี้ยค่ะ
ไปไปไปแบบทำบุญด้วย ของพี่มีอะไรที่แบบว่าราคาขายเท่าไหร่แล้วอันมัน
ซื้อเราไปแบบนี้ครับ อ๋อ
จะมีกล้วยตากหายไปสองกล่องนะคะที่ที่ที่ที่ที่สังเกตเห็นนะคะ
เพราะว่ามันแบบฉุกระหุกเนอะเราก็ไม่ทันได้มองอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าน้ำก็จะเหลือประมาณสักแบบโหลโหลที่เราขายไว้ที่เรามีไว้อะค่ะ
ก็จะเหลือประมาณสัก ถ้าถ้าจากขวดโหลขึ้นมาก็ประมาณสองนิ้วนะคะ
ค่ะที่เหลือก็จะแบบน่าจะแบบเพราะมันเป็นน้ำเพื่อสุขภาพ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีน้ำส้มค่ะน้ำส้มคันสด
น้ำส้มคันสดสดนะคะค่ะที่เราคันไว้ใส่ขวดไว้หายขายให้ลูกค้าค่ะ
ก็จะน่าจะหายไปประมาณสี่ขวด เรามีการแจ้งเขียนป้ายแจ้งราคาทิ้งไว้ไหมครับผม มีค่ะมีที่
แต่พี่ที่พี่เขียนไว้พี่ก็จะเขียนไปน้ำส้มสามห้าสาม
ขวดร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ กล้วยกล้วยตากนี่สามสิบเก้าบาท
นี่เราไม่ได้เขียนค่ะแต่ว่าก็น้าน้ำจับเลี้ยงนี่
แก้วละยี่สิบห้าบาทค่ะซึ่งจริงจริงแล้วเงินเนี่ยเกินเกินจำนวน
เกินจำนวนของที่ทานไปค่ะ เกินจำนวนของที่ ใช่ใช่ค่ะ
คือแบบเยอะเยอะกว่าสินค้าที่ที่ทานไปด้วยซ้ำอะค่ะ
ก็แต่ว่าพี่ไปร้านทีนึงแล้วค่ะแต่ว่าตอนนั้นเราไม่ได้สังเกต
วันที่เขาให้เข้าไปเอาวันอาทิตย์นะคะเข้าไปเอาโทรศัพท์เข้าไปเอากระเป๋าตังค์
วันนั้นไม่ได้เอากระเป๋าตังค์มาโทรศัพท์ก็ไม่ได้เอามา

แต่ไม่สังเกตว่ามีตรงนี้เพราะว่าเจ้าหน้าที่ให้รีบรีบเข้าไปแล้วรีบออกมาอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือตอนเข้าไปก็เห็นแล้วว่าแบบร้านมันแบบว่าก็
ก็แบบว่าจริงก็อยู่ในสภาพที่แบบว่า
ก็เละเทะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะค่ะค่ะ ค่ะแต่ก็ไม่ได้แบบกระจุยกระจายอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะมันเป็นช่วงเวลาที่แบบว่าฉุกระหุกแล้วแบบช่วงเวลาที่เราต้องแบบ

อย่างเงี้ยค่ะ มีอะไรอยากจะฝากเจ้าหน้าที่คนที่เขาเอาตังค์มาวางแล้วก็มา เอาของเราไปกินแล้วก็ตังค์มาวางแล้วเขียนไว้อย่างนี้ไหมมีอะไรจะฝากถึงเขาไหม ค่ะค่ะฝากก็ฝากก็
ฝากฝากบอกว่าแบบว่าขอบคุณมากนะคะที่แบบว่าอย่างน้อยยังแบบนึกถึงแม่ค้าเนอะอุตส่าห์ฝากตังค์ไว้ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าเงินจำนวนนี้นะคะก็จะก็จะเอาไปทำบุญร่วมกันนะคะค่ะ ใช่
ใช่ค่ะเป็นสิ่งเล็กน้อยที่แบบว่าตอนที่เราแบบก็ช็อกอยู่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ช็อกในเหตุการณ์แล้วแบบเออมาช่วยทำให้แบบเรารู้สึกว่าแบบดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้รู้สึกว่าดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ ค่ะ